ฉันกำลังเข้าสู่หญิงลีศรีจุมพล

เซนเตอร์ใหม่ค่ะคุณผู้ชมฮอตมากจริงนะคะ
งานนี้หญิงลีบอกว่าเธอสุขภาพแข็งแรงแล้ว
ติดต่องานได้มากมายรับงานอุตลุดตั้งแต่ต้นปียันท้าย

ส่วนเรื่องหัวใจนะคะที่ใครเมาส์บอกว่าหญิงลี่มีแฟนแล้ว
เธอบอกว่าโบแมนเดอร์จีบได้นะจ๊ะ

ไม่มีคนก่อนหน้าไหนหรอก
ก็ตั้งแต่ที่หญิงลีหยุดความรักครั้งโน้นไปแล้ว
แล้วก็หัวใจก็ว่างก็ชิลมีคนคุยคนจีบคนแซวปกตินะ

ก็ทุกคนก็เข้าใจว่าหญิงลีไม่สบาย
แต่ในปัจจุบันก็กลับมาสบายดีนะคะ
ก็เลยมีคอนเสิร์ตเข้ามาอีกเรื่อยแล้วก็มีอัลบั้มใหม่ด้วย
ใช่ค่ะเห็นบอกว่าอัลบั้มใหม่นะคะรับรองว่าเต้นนักเต้นแน่นกันแน่นอนนะคะ
ก็ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันนะคะ